กลับมาสู่รายการรถปลดทุกข์กันต่อนะครับ
มาดูเรื่องของคนใช้รถใช้ถนนและอุบัติเหตุกันบ้าง
จะขับรถบนท้องถนนต้องรับผิดชอบต่อตนเอง
แล้วก็ต่อสังคมเพื่อนร่วมใช้ถนนด้วย
ไม่ว่าจะเป็นคนเดินเท้าก็ตามคนขับรถคันอื่นก็ตามนะครับ
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้าคุณชนคนอื่นแล้วก็ต้องรับผิดชอบ
อย่าคิดหนีนะฮะคุณหันมาเหลียวแลมาดูกันหน่อย

เพราะว่าในคลิปที่ปรากฏในโลกโซเชียลถูกวิภาควิจารณ์แบบนี้
บอกว่าคุณชนแล้วคุณหนีไปได้ยังไงนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนเลยฮะ
นี่แหละครับก็เป็นเรื่องเป็นราวที่ถูกแชร์
และได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ

เห็นอะไรในคลิปนี้บ้างนะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะอ่า

อยู่ขับแล้วก็เซไปชนแท่งแบรีเออร์แล้วก็คว่ำหรือเปล่า

นะครับจริงแล้วเรื่องราวนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลอย่างมากนะครับ
สำหรับคลิปตามหาคนขับรถชนท้ายฮอนด้าซิตี้และหลบหนีไป
ขออภัยฮะถ้าอ่านผิดนะครับ
ก็ได้โพสต์คลิปให้เห็นภาพหน้ารถคันหนึ่ง
ขณะเกิดอุบัติเหตุโดนชนแล้วหนี
จากคลิปจะเห็นว่ารถยนต์คันที่ถูกชน
ก็วิ่งมาตามปกติบนถนนวิภาวดีรังสิตขาออกนะครับ
จากนั้นก็เหมือนถูกชนท้ายรถ
จนรถเสียหลักพุ่งเข้าชนแบรีเออร์
แล้วก็มีสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับโอ้หนักเหมือนกันนะ

สวัสดีค่ะรบกวนหน่อยนะคะ

ขับอยู่เลนกลางด้วยความเร็วประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ได้มีรถยนต์ซึ่งไม่ทราบยี่ห้อสีทะเบียนเลยนะฮะ
เนื่องจากเหตุเกิดไวมากและตกใจมาก
ไม่มีคนมองทันว่ารถอะไรที่มาชน

เป็นคลิปจากกล้องที่ติดอยู่หน้ารถเนี่ยนะครับ
โดยข้อความยังระบุอีกว่ารถยนต์คันดังกล่าว
ขับรถอย่างรวดเร็วมาชนท้ายรถของดิฉัน

ทำให้รถของดิฉันซึ่งคุณพ่อขับอยู่
รบกวนด้วยนะคะทางเพจหรือใครก็ได้ที่มีกล้องหน้ารถ
หรือว่ากล้องใดก็ได้ที่มีภาพบันทึกเหตุการณ์ในวันนั้น
เพื่อที่จะได้ดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ขอความกรุณาช่วยกระจายข่าวให้หน่อยนะคะ

รถปลดทุกข์ของเราก็ช่วยด้วยอีกหนึ่งแรงเหมือนกันค่ะ
พูดคุยกับเจ้าของรถที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
อยู่ในสายแล้วคุณสุธยาสวัสดิ์ทวีกุลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีค่ะ

ย้ำหน่อยค่ะวันที่เกิดเหตุนั้น
คุณพ่ออยู่ในรถคุณสนธยาไม่ได้อยู่ถูกต้องไหมคะ

อะไรวันที่เท่าไหร่เวลาหน่อยครับย้ำกันหน่อยฮะ
วันที่สามสิบมีนานะคะ
เวลาก็ประมาณหกโมงสี่สิบถึงประมาณหกโมงสี่สิบห้าค่ะ ค่ะ

เป็นช่วงจุดกลับรถเข้าฐานทัพอากาศอะค่ะ

คุณพ่อขับรถไปนี่นั่งอยู่ในรถกันกี่คน

คะ ก็จะมีในรถก็จะมีคุณพ่อแล้วก็คุณลุงอีกสองคนค่ะ คุณพ่อ

งั้นเดี๋ยวขอถามอาการคุณพ่อคุณลุงหน่อยฮะ
เพราะเห็นสภาพรถก็พังพอสมควร

ก็คุณพ่อกับคุณลุงทั้งหมดทั้งสามคน
คือตอนนี้ก็ปลอดภัยดีค่ะ อาการ ดีปกติค่ะ ทุกอย่าง เหลือแค่แบบ ก็น่าจะหายตกใจแล้วค่ะ เหลือแค่เรา อ๋อ
ไปทำแผลทุกวันนะคะ

ถ้าเป็นของคุณพ่อก็คือจะเป็นที่แขนทั้งสองข้าง

โดนกระแทกนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็ แล้วคุณ ลุงล่ะครับ
คุณลุงก็เป็นเหมือนกันค่ะแต่ไม่มีตรงหัว อ๋อค่ะ
แต่เป็นแต่คุณลุงอีกคนนึงก็คือ
เมื่อวานเขาแอดมิตรนอนดูอาการเพราะว่าเขาแน่นหน้าอกอะค่ะ
หายใจไม่ค่อยสะดวก
แต่ไม่ไม่มีแผลอะไรมากมายค่ะ
เราขอให้ทั้งสามท่านปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ คืออันนี้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ครับ

รถเนี่ยสภาพนี่คือโดนชนเยอะเลยนะคะได้รับแรงกระแทก

เราได้รับข้อมูลได้รับเบาะแสอะไรเพิ่ม เติมบ้างอะคะ ครับ
ความคืบหน้าตอนนี้ก็คือวันนี้เนี่ยทางคุณตำรวจนะคะ
เป็นเป็นอีกคนนึงละเป็นคุณพลตำรวจโทมานิดมา
โทรมาหาคุณพ่อเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม

ค่ะแล้วก็วันนี้ตอนที่
เห็นคุณพ่อเล่าว่าตอนที่คุณพ่อไปให้ปากคำเพิ่มเนี่ย
ทางคุณตำรวจเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ค่ะ

บอกรับปากไหมครับว่าจะตามหาคนผิดยังไงบ้าง

ค่ะตำรวจถ้าเท่าที่สอบถามคุณพ่อมาเนี่ย
คือเขาบอกว่าเขาจะไปดูกล้อง
เหมือนกล้องมันผุดมาอยู่ก็ผุดมาเยอะแยะมากมาย

เดี๋ยวเขาจะไปทำเรื่องดูให้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ

เรารู้ข้อมูลหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยค่ะ อืม ค่ะ

ในโลกโซเชียลที่คุณสุธยาลงไปเนี่ย
มีใครตอบกลับมาอะไรยังไงบ้างไหมฮะหาเบาะแสกันยังไงครับ
เท่าที่ดูก็คือมีคนช่วยแคปภาพ
ว่าเออตรงนี้มีกล้องนะตรงนี้มีกล้องนะลองเช็คดูนะอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อืม

แต่ว่าเรื่องนี้ก็เดี๋ยวต้องประสานกันต่อนะคะ

เท่ากับตอนนี้ก็รอเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เขาบอกเขาจะเช็คกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อืม
ถ้าเราจะบอกไปถึงคนที่

คุณก็ไม่ควรจะขับรถเร็วขนาดนั้น
เพราะว่ามันอันตรายทั้งกับตัวคุณเองด้วยแล้วก็ผู้อื่นด้วย

เพราะว่านิสัยขับรถบางที
แล้วก็ ถามนิดหนึ่งคุณพ่อเล่าให้ฟังอะไรไหมครับว่าก่อนหน้า
นั้นก่อนเกิดเหตุเห็นรถข้างหรือรถข้างหลัง

ไม่เห็นนะคะคือคุณพ่อเขาขับตามปกติอยู่ที่เลนกลาง
แล้วก็ ไม่เห็นอะไรคือเราไม่รู้ตัวอะไรเลยสักอย่าง
คือรู้อีกทีคือชนแล้วรถเบี้ยวแล้ว
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือกำลังตามตัวผู้ที่ก่อเหตุแหละ

ตอนนี้บริษัทประกันรับผิดชอบดูแลเรื่องนี้ทั้งหมด

ถูกต้องค่ะคือตอนนี้บริษัทประกัน
ก็รับผิดชอบดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะ อ๋อ

ตำรวจสนไหนนะฮะที่พูดคุยกับคุณสุธยา

สนวิภาวดีที่ถามเพราะว่าเผื่อรถบรรทุกตามเรื่องให้ต่อนะฮะคุณ
เพราะฉะนั้นใช้ช่วงเวลาของรายการตรงนี้นะคะ
ในการบอกเพื่อที่จะขอข้อมูลเกี่ยวกับภาพต่างได้เลยนะคะ

ก็ถ้ายังไงถ้าใครที่มีข้อมูล
หรือว่ามีภาพหรือเห็นเหตุการณ์ณช่วงเวลานั้นก็
รบกวนติดต่อกลับมาด้วยนะคะ

เอาละครับเดี๋ยวเราช่วยกันตามติดประเด็นนี้ต่อนะครับ
ขอบคุณคุณสุธยาสวัสดิ์ทวีกุลนะฮะ
ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณพ่อที่ขับรถ

แล้วก็มีรถมาชนแบบนี้เราก็อยากรู้ไง
คือความรับผิดชอบต่อสังคมต้องมี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสนวิภาวดีผู้รับผิดชอบ
คดีนี้นะครับก็กำลังตามติดอยู่แล้วก็ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
ให้ครอบครัวของคุณสุธยาด้วย
กันอีกครั้งเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สามสิบ มีนาคม
ช่วงประมาณหกโมงกว่าวิภาวดีขาออก
เส้นจุดกลับรถทางฝั่งที่ตรงข้ามกองทัพอากาศ
ประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยนะคะอย่างหนึ่งที่สบายใจได้ก็คือ
คุณพ่อรวมถึงคุณลุงอีกสองคนที่นั่งมาในรถ

แล้วก็ตอนนี้มีบาดเจ็บตามร่างกายนิดหน่อย

คุณผู้ชมที่ชมรายการรถปลดทุกข์ด้วยนะคะ
ภาพก็ดีหรือว่ากล้องวงจรปิดก็ดี
กล้องหน้ารถใครเนี่ยก็สามารถแจ้งข้อมูลได้เหมือนกัน

หลายคดีเลยที่ได้ภาพหลักฐานจากกล้องหน้ารถ

บอกว่าในอนาคตเป็นไปได้ไหม
รัฐบาลจะลดเรื่องของภาษี

ถ้าเกิดในอนาคตมีกล้องหน้ารถติดออกมา
ตั้งแต่ผลิตเลยน่าจะเป็นประโยชน์

แต่ว่าเสียดายจังกล้องหน้ารถของคุณสุธยาเนี่ย
มองไม่เห็นรถที่ก่อเหตุนะฮะ